ของตลาดนักเตะไทยลีกแบงคอกยูไนเต็ดครับ
เปิดตัวไม้ฮาเวน่าอดีตกองหน้า
ทีมชาติญี่ปุ่นลูกครึ่งเนเทอร์แลนด์ครับเข้ามาเสริมทีมในโคต้าเอเชีย
จะสวมเสื้อหมายเลขเก้าโดยฮาเวน่าสามสิบปีนะปัจจุบันอายุ
มีความสูงถึง๑เก้าสิบสี่เซนติเมตรผ่านการเล่นในเจลีกหลายสโมสร
รวมถึงเคยค้าแข้งที่เนเทอร์แลนด์นะครับกับทางวิเดสอาเนมแล้วก็เดนฮาร์ก
รวมถึงกอโดบ้านในลาลิกาของสเปนด้วยส่วนทีมชาติญี่ปุ่น
เคยเล่นชุดอายุไม่เกินยี่สิบปีเจ็ดนัดยิงหนึ่งประตู
และเคยติดชุดใหญ่ของญี่ปุ่นสิบแปดนัดยิงสี่ประตู
และเคยเล่นในศึก ฟีฟ่าคอนเฟเดเรชั่นส์คัพ สองพันสิบสาม ที่บราซิลครับ
ถือว่าเป็นของดีต้องดูว่าจะปรับตัวได้ไหมนะครับในหลีกไทย
ส่วนอาร์มี่ยูเนเต็ดทีมในศึกทีสองเปิดตัว
จรทานซองโก้กองหน้ากึ่งปีกทีมชาติบูกิน่าฟาโซครับในวัย ยี่สิบเก้า ปี
ก็เป็นนักเตะต่างชาติหน้าใหม่รายที่สามเพื่อลุ้นเลื่อนชั้นขึ้นสู่ไทยลีกหนึ่ง
โดยซองโก้เคยเล่นให้กับอัลเมเรียในศึกลาลีกาสเปนยุคเดียวกับธีรศิลป์แดงดา
แล้วก็วากาดูกู้นะครับในหลีกของบ้านเกิดครับ